สำหรับกรณีที่มีข่าวแชร์ออกมาว่านักแสดงอักษรย่อเป็นภาชนะใส่ข้าวเนี่ยนะ
ไปเป็นมือที่สามครอบครัวของคนอื่น
ก็เลยออกโรงมาชี้แจงหลังจากปล่อยให้ตัวเองตกเป็นประเด็นข่าวเช้ามือที่สามครอบครัวคนอื่นมานานมาก
ใจความสำคัญก็คือออกมาพูดในมุมมองของเธอบ้าง
เธอบอกว่าเธอยอมรับว่าความผิดของตัวเองก็คือก้าวเร็วเกินไป
เพราะสุดท้ายปัญหาในครอบครัวของฝ่ายชายมันยังไม่จบค่ะ
ขอโทษที่ทำให้ใครหลายคนต้องผิดหวังเธอเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่ขอชี้แจงเรื่องที่มันบิดเบือนไปนะคะ
คุณจ๋ายืนยันว่าจ๋ามีการพูดคุยกับภรรยาของฝ่ายชายแล้ว
ว่าทั้งคู่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกัน
มีการเตรียมเรื่องการหย่าร้างเอาไว้จริง
และทุกอย่างน่าจะจบลงในเดือนมิถุนายน
แต่สุดท้ายเรื่องกลับกลายเป็นอีกแบบหนึ่งขึ้นมา

เธอก็เลยขอออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง
เพราะว่ามีสื่อออกมาพาดพิง
ใช้คำว่าเธอไปเป็นเมียน้อย

เธอไม่ได้มีเจตนาใดนะคะไม่ได้คิดแบบนั้น

เพราะความเข้าใจว่าฝ่ายชายและภรรยาจบกันแล้วจริง

ซึ่งที่ผ่านมาเธอกับฝ่ายชาย
ไม่ได้หลบซ่อนในการคบหากันนะ
คือไปไหนมาไหนกันเหมือนคนปกติทั่วไป
รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องที่กล่าวหาว่าเธอให้ผู้ชายมาเลี้ยงดู
พาไปต่างประท่งต่างประเทศ
เอาเงินภรรยาเก่าไปเก้าแสนทั้งหมดนี้

สุดท้ายค่ะเธออยากจะขอบคุณทุกความเห็น

เธอบอกว่าเธอเข้าใจในทุกมุมมอง
แล้วก็ขอบคุณที่ยังมีคนเชื่อมั่นในตัวเธออยู่นะคะ
สำหรับเรื่องของจ๋าเนี่ยดิฉันคิดว่าน่าจะจบแล้วล่ะ
เพราะว่าฝ่ายชายออกมาแถลงข่าวแบบยิ่งใหญ่ไปแล้ว
นี่ก็เป็นคราวที่จ๋าจะต้องออกมาพูดบ้างจ๋าบอกว่าเวลานี้น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะ
เธอก็ชี้แจงในมุมมองของเธอในส่วนของเธอไปแล้วนะ
ส่วนคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างเธอก็น้อมรับเอาไว้เพราะว่ามันก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้คุณผู้ชมที่คอมเมนต์ระมัดระวังนิดนึง
เพราะว่าถ้ามันรุนแรงเกินไปหรือว่าไปพาดพิงถึงครอบครัวของเธอเนี่ย
เธอก็จะไม่สบายใจ ใจเขาใจเรา ใช่ค่ะ
คือคนเรามันไม่ได้อยากจะเจอเหตุการณ์แบบนี้หรอกนะคะ
แต่พอเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขให้ดีที่สุดในสถานการณ์นั้น
ตอนนี้คุณจ๋าก็ออกมาเคลียร์แล้วนะว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะ
ก็อยู่ที่หลายคนจะเข้าใจแล้วก็ตัดสินไปยังไงแล้วกันนะคะ